รวมไปถึงละครต้องบอกว่าปี สองพันสิบแปด นี้ไม่มีเรื่องไหน
เบียดเรื่องนี้ตกกระป๋องไปได้อย่างแน่นอนนะคะ
เพราะว่าบุภเพสันนิวาสอารวาสกันทั่วเมืองจริงค่ะ
โกยเรตติ้งแล้วนะคะไม่พอค่ะ
ยังแจ้งเกิดศิลปินดาราทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าเรื่องนี้อีก
และยังปลุกกระแสความเป็นไทยฟีเวอร์
แต่งชุดไทยกันทั่วบ้านทั่วเมืองต้องยกให้กับบุภเพสันนิวาสจริงค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มีสกรูปมาฝากด้วย
ชมเลยดีกว่าค่ะกับปรากฏการณ์ฟีเวอร์แห่งปีค่ะ
กระแสละครพีเรียดที่ฮอตและร้อนแรงที่สุดในปี สองพันสิบแปด
ต้องยกให้ละครโรแมนติกคอมเมอดี้เรื่องดังบุภเพสันนิวาส
ปลุกกระแสอเจ้าให้ฟีเวอร์ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ
คนดูลุกขึ้นมาแต่งตัวตามพี่หมื่นอเจ้ากันทั้งเมือง
โดยออกอากาศตอนแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
สตาร์ทด้วยตัวเลขเรตติ้งทั่วประเทศ
ได้รับความนิยมขยับขึ้นเรื่อยและพีคที่สุดในตอนจบ
ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
โกยเรตติ้งถล่มทลายพุ่งสูงถึง
สร้างปรากฏการณ์ให้กับละครยุคทีวีดิจิทัล
แท่นเป็นละครที่ทำเรตติ้งสูงสุดประจำปีนี้
ฟีเวอร์จนต้องนำกลับมาออกอากาศซ้ำในเดือนถัดมา
นอกจากนี้ยังแจ้งเกิดนักแสดงแบบยกทีม
ทั้งบทคนใช้สุดอ้อล้ออย่างแม่ปริก
ที่ส่งให้แม่แอ๊วอำภาภูสิตแจ้งเกิดอีกรอบในวัย ห้าสิบเก้า ปี
และอีกหนึ่งหนุ่มที่แจ้งเกิดเต็มต้องยกให้โมสวิสรุต
ที่รับบทเจ้าจ้อยเป็นบ่าวที่หล่อน่ารัก
จนแม่ยกแอบมอบแฮสแท็กอโยธยาคิวบอยให้ไปครอง
คู่รองอย่างหนุ่มลูกครึ่งลุยสก๊อตกับสาวสวยซูซี่ซูซิรา
ปันจันปรมะกับปรางกัณรันก็พากันเกิดแบบชุดไม่อยู่
ส่วนคู่พระนางพี่หมื่นโป๊ปกับอเจ้าการะเกดเบลล่า
ยิ่งไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ
เพราะแฟนพากันกรี๊ดสนั่นแห่ตามรอยละครกันทุกโลเคชั่น
กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ให้คึกคักขึ้นมาทันตา
รวมถึงเศรษฐกิจส่วนตัวของสองพระนางด้วย
เพราะรับทรัพย์กระเป๋าตุงกวาดโฆษณา
และงานพรีเซนเตอร์กันแน่นเอียดตลอดปีกันเลยทีเดียว
ฮอตถึงขั้นที่ฝ่ายชายถูกเมาส์ว่าอัพค่าตัวไปแตะครึ่งล้าน
แต่พี่หมื่นก็ออกมายอมรับตรงๆได้ใจแฟนๆผ่านฉลุย
ล่าสุดการันตีความฮอตจริงไม่อิงอวย
ได้รับฉายาดาราส่งท้ายปีว่าพี่หมื่นขึ้นหม้อ
ขณะที่แม่หญิงการะเกดก็คว้าฉายาสวยมาครองเช่นกันว่า

เป็นการตอกย้ำความดังของทั้งสองซุปตาได้เป็นอย่างดี
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มที่ฟีเวอร์ตามมาติดต้องให้เขา

ที่รับบทโดยฟิล์มธนพัฒน์

ซิลตำแหน่งสามีแห่งชาติคนใหม่ไปนอนกอด

ออกกฎเหล็กซุปตาให้หนุ่มฟิล์มเองซะเลย
จนเกิดดราม่าดาราเรื่องเยอะตามมา
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นปรากฏการณ์แห่งปีจริงนะคะ
ทั้งคุณฟิล์มแล้วก็ละครบุภเพสันนิวาสด้วยค่ะ
ฟีเวอร์ยันไก่ชนในเรื่องบุภเพเนาะฉันบอกเลย
แบบนี้ก็ให้ได้ติดตามกันตลอดเรื่อยเลยนะคะ